ดูความคืบหน้าหน่อยนะคะคุณตาวัยแปดสิบห้าค่ะที่ถูกคนร้ายบุกเข้าไปในบ้านที่อำเภอเมืองภูเก็ตนะคะคุณตาอยู่บ้านคนเดียวแต่ว่าในบ้านเนี่ยมีกล้องวงจรปิดติดอยู่ก็เลยเห็นภาพพฤติการของคนร้ายชัดมากนี่ค่ะ คุณตาก็พยายามป้องกันตัวเองพยายามจะไล่คนร้ายออกไปเห็นไหมคะ โอ้โห ปาใส่ใครับ แล้วมันเอารองเท้ามาก่อนใช่ไหม มีก้อนหินนมือ เหมือนถือ ก้อนหิน แต่เดี๋ยวจะมีจังหวะที่ผลักคุณตาคุณ ตา ย้อนกลับมาอีกรอบอะจนคุณ นี่นึกว่าจะ ไปนะนึกว่าจะไปแล้ว

เพราะว่ารอบที่เข้ามาเนี่ยเอาเก้าอี้มาด้วย
ใช่นี่คุณตาถอยแล้วเก้าอี้พลาสติกนี้ดันคุณตานี่
โอ้โห แล้วก็เนี่ยไปรื้อค้นในตัวคุณตามีทรัพย์สินมีอะไรมันก็ขโมยไป
แล้วไปยกที่นงที่นอนหาของของคุณตาขโมย

ดีมันไม่หยิบไม้ขึ้นมาทำร้ายคุณตานะ
ดีที่คุณตาไม่เจ็บหนักนะคะแต่ก็จับคนร้ายได้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ
ชื่อว่านายลูกไก่ นายลูกไก่หนูเพ็ง
คุณตาชุนท่องเอกอนันต์วริยะค่ะอายุแปดสิบห้าค่ะ
อันนี้คือตอนที่จับคนร้ายได้นะ เมื่อวานนะคะ ครับ
เจ้าที่ไปจับได้ตอนจังหวะที่กำลังจะขึ้นรถหนีที่ท่าท่ารถนะคะ
นี่คือภาพวันนี้ค่ะคุณตายังเดินเหินได้ค่ะ
ก็แต่ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ยังปวดอยู่ที่กระดูกด้านหลังที่ก้นกบนะคะ
ก็ค่อนข้างลำบากเนี่ยต้องเกาะตามผนังไปอะค่ะ
คือปกติคุณตาเองก็อายุเยอะแล้วก็เดินไม่ค่อยคล่องอยู่แล้ว
แล้วมาเนี่ยถูกคนร้ายบุกเข้าไปในบ้านจนคุณตาหงายหลังล้มลงไป
ก็เลยยิ่งเดินยากไปอีกค่ะ ก็ล้มทั้งยืนอะเนอะเมื่อวานตามภาพอะค่ะ
โรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลวชิระจังหวัดภูเก็ต
ก็ไปเยี่ยมคุณตานะคะไปถึงบ้านเลยค่ะ
ไปตรวจร่างกายของคุณตาแล้วก็พาไปที่โรงพยาบาลวชิระจังหวัดภูเก็ต
วัดความดันให้คุณตาก่อนด้วยนะคะคุณตาความดันสูงก็เลยต้องรีบพาไปรักษา
คุณตาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่สำคัญคนก่อเหตุเคยเจอกันบ่อยค่ะคุณตาบอก
เคยเจอที่ผ่านมาเนี่ยนะคุณตาบอกว่าไอ้ในลูกไก่คนนี้ ล้วงกระเป๋า จี้เอาเงิน เป็นประจำ โอ้โห
แต่ไม่ได้ทำร้ายอะไรตานะ ในลูกไก่ได้เงินไปแต่ละครั้งก็ไม่ได้เยอะเงินเล็กเล็กน้อยนี่ค่ะ
อย่างที่เราขึ้นเอาไว้เนี่ยได้ไปพันหนึ่งบ้างหกร้อยห้าสิบห้าร้อยอะไรแบบนี้นะคะ
แสดงว่ามันรู้ว่ามาทีไรก็ได้จากคุณตา ใช่ไหม เออ ใช่ไงแต่ คราวนี้คุณตาเจ็บไง
นี่นะคะประธานชุมชนนะคะนายวิสุทธิ์บุญช้างก็บอกว่าตอนนี้คุณตาสุขภาพจิตดีขึ้น
คือคุณ ตา เขาเป็นคนจิตใจดีอยู่ แล้วขนาดโดน ขนาดเนี้ยคุณ ตาก็ ไม่ โกรธ ไม่ถือ โทษโกรธอะไร ต้อง สงสัยนะครับ มาให้ดูแล้วก็ น้องก็ มาบอกผม ก็ได้ ไปหา เจ้าหน้าที่นะครับ ได้ ได้นำรูปถ่าย แล้วก็คลิปภาพ เหตุการณ์ที่ คุณตาก็ล่าเริงล่าเริงดีระดับหนึ่งนะครับดีกว่าเดิม แล้วก็เรื่องการเจ็บก็ยังมีอยู่แน่นอนอยู่จากการที่ล้มตามในคลิปนะครับมีอยู่บ้าง เหรอฮะโอ้โห
ก็แกยังล่าเริงอยู่ครับสุขภาพจิตดีครับตอนนี้
ทีมข่าวได้ไปคุยกับเพื่อนบ้านของคุณตาค่ะ ทุกคนบอกเลยว่าคุณตาน่ารักมาก ครับ
เป็นที่รักของคนในชุมชนเพราะคุณตาอารมณ์ดีนะคะพูดจาหยอกล้อกับชาวบ้านตลอด
ลูกหลานคุณตาก็ดูแลดีนะคะไม่ได้หมายความว่าทอดทิ้งให้คุณตาอยู่คนเดียวนะ
แต่คุณตาชอบอยู่คนเดียวคุณตารักสันโดดเวลาคุณตาไปซื้อของถ้าต้องถือของหนัก
พ่อค้าแม่ค้านี่แหละช่วยเดินถือของไปส่งคุณตาที่บ้าน ครับ
บางคนเห็นคุณตาเดินมาเนี่ยโอ้โหตะโกนบอกเลยว่าหยุดหยุดหยุด
เดี๋ยวเดินไปถามเองว่าคุณตาจะเอาอะไรไม่ต้องเดินมา
ไม่อยากให้คุณตาเดินไม่สะดวกไง คือทุกคนก็เห็นแบบเนี้ย ครับ
เห็นภาพแบบนี้ทุกวันคุ้นเคยกับคุณตากันมากนะคะ
มีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะคุณตาไปซื้อนมถั่วเหลืองสิบกล่อง
สิบกล่องเหรอฮะ อ่า เดินกลับบ้านไปแป๊บนึง
เดินกลับมาอีก คนขายก็เลยถามว่าอ้าวตา ทำไมฮะ
ซื้อไปแล้วตั้งสิบกล่องนะหมดแล้วเหรอ
ตาไม่ยอมบอกว่าที่ซื้อไปไอ้นายลูกไก่คนนี้
ชิงของคุณตาไปโอ้โหคุณตาซื้อไปสิบกล่อง
ต้องเดินไปซื้อใหม่ โอ้โห
คุณตาแล้วซื้อไปเมื่อตะเกียหมดแล้วเหรอ หมดแล้ว
แต่จริงแล้วไอ้เด็กนั้นมาเอาของแกมาเอาบ่อย
ไอ้เด็กที่มามามาป้นแกนี่นะมาเอามาถึงแกก็ให้ไง
คือแกเป็นคนใจดีอะแล้วถึงเวลาแกเดินไปโรงพยาบาลวชิระ
ไปซื้อของกินไอ้เด็กนี้ก็ไปดักขอเงินแกแกก็ให้
ดูตอนที่ว่ามันจะทำมันก็ไม่ทำแกเห็นไหมมันก็จะเออ
มันไม่ทำร้ายแกแกเป็นคนล่าเริงลูกหลานไม่ได้
บางช่องมาว่าลูกหลานไม่ดูแลแก้ข่าวด้วยนะ
เขาดูแลดีมากเลยลูกหลานเขาอะนะน่าประธานนะ
ก็ดูแลดี แต่แกไม่ใครวุ่นวาย

เพื่อนบ้านแถวนั้นก็เลยบอกว่าในลูกไก่ก็เลยไม่กล้าทำร้ายคุณตาแบบ
เยอะหนักเพราะว่าไปไถคุณตาเป็นประจำ

แต่ครั้งนี้เนี่ยถึงขั้นคุณตาเจ็บ แต่ผลักคุณตาหงายหลังไปเลย
แล้วชาวบ้านเขาก็มาช่วยไงแล้วก็เห็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็เหมือนที่เราบอกเมื่อวานว่าลูกหลานคุณตาเนี่ยดูแลคุณตาอย่างดี
แต่คุณตาเนี่ยอยากอยู่คนเดียว ก็เลยให้คุณตาอยู่คนเดียว
แต่ก็ติดกล้องวงจรปิดเอาไว้ด้วยความเป็นห่วงไงฮะ
ถึงได้เห็นภาพนี่ไงฮะว่าไอ้ลูกไก่คนนี้เนี่ยโอ้โหมันก่อเหตุ
มันมาเอาของคุณตาไปหลายครั้งแล้ว แสบมากจริงนะ
ลูกไก่ก็ถูกจับตั้งแต่เมื่อวานนะก็บอกว่าก็ก่อนหน้านี้
ก็เคยไปเอาทรัพย์สินจากคุณตาบ่อยตั้งหลายครั้งคุณตาไม่เห็นแจ้งความเลย
มาก่อเหตุครั้งล่าสุดก็รู้อยู่แล้วว่าคุณตาอยู่บ้านคนเดียว
ก็เข้าไปในห้องจะไปล้วงเอาเงินคุณตา
แต่ครั้งล่าสุดคุณตาขัดขืนอะปกติคุณตาให้อะ
ก็เลยเอาเก้าอี้ปัดป้องจนตาล้มเขาใช้คำว่าปัดป้อง
เขาบอกเขาปัดป้อง พอคุณตาล้มปุ๊บก็ล้วงเอาเงินไปเลยนะคะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวแจ้งข้อหานักเลยทีนี้บุกรุกในเวลากลางคืนด้วย ครับ
ทำร้ายร่างกายด้วยชิงทรัพย์ด้วยนี่
มาหลายคดีติดคุกออกมาก็ไม่ทำงานใช่ไหมที่เมื่อวานนี้ตำรวจจับได้เนี่ย
บอกไม่ยอมทำงานนะครับก็ใช้วิธีแบบนี้นะฮะ
คนอย่างนี้นะต้องรอให้มันแก่มั้งนะให้มันโดนอย่างนี้